คุณผู้ชมอันนี้จะพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
แล้วก็มีคนตกออกตกใจว่าเกิดอะไรกันแน่
กับคุณปารีณาไกรคุปต์สสราชบุรี ค่ะ ถ้าถ้าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณเอต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ อ่า ใช่ค่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่
ธรรมดาจริงๆ คือเมื่อคืนนี้เธอโพสต์ Facebook อะนะคะ เธอบอกว่าเธอเจอผู้ชายคนหนึ่งอะนะคะ คลั่งรัก หอบเสื้อผ้าเนี่ยมาอยู่ในบ้านของเธอ มา นั่งวาดรูป เธอเนี่ย อืมไงคะ หืม อุ๊ย
อยู่ในถึงในบ้านเลยค่ะ เธอเปิดมาเจอแล้วก็ตกใจมาก ค่ะค่ะ
ก็เลยพาลูกเนี่ยออกไปข้างนอกแล้วก็เรียกพี่ชายเนี่ยมาช่วย
ให้ตำรวจเนี่ยนะคะให้พี่ชายเนี่ยจับผู้ชายคนนี้
ส่งตำรวจนะคะก็ส่งตำรวจได้สำเร็จ
มาดูกันเรื่องราวที่ที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ
เขียนเอาไว้แบบนี้เธอเล่าเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เธอบอกว่ากลับมาบ้านพร้อมลูกชายเจอคนแปลกหน้านั่งอยู่ในห้อง
ปารีณาจึงเดินออกจากบ้านทันทีมอบให้พี่ชายปารีณา
และพวกดำเนินการส่งตัวคนร้ายไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อดำเนินคดีข้อหาบุกรุกค่ะขอบพระคุณเพื่อนบ้านหลายๆท่าน
อาจารย์โยพี่ก้องเจ้าหน้าที่ตำรวจและทุกท่านที่ช่วยดูแลปารีณานะคะ
จากใจค่ะนะคะสสหญิงจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐนะคะ
ให้ข้อมูลเหตุการณ์เพิ่มเติมอีกค่ะเธอบอกนะคะเธอบอกเหตุการณ์เนี้ย
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเธอกลับเข้าบ้านพร้อมลูกชาย
เธอเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เธอเจอ ชายคนหนึ่งค่ะเนี่ย โอ้โ ฮ
น่ากลัวเหมือนกันนะคุณเอาจริง หมายถึงรูปใช่ไหมคะ ค่ะ
นั่งวาดรูปแบบนี้อยู่ในบ้าน ของเธอ แล้วผู้ชายคนนี้
เอากระเป๋าเป้ใส่เสื้อผ้ามาด้วยนะ มานั่งวาด ภาพคือ ยังไงคะ
คือจะย้ายสามโนครัวมาอยู่กับคุณปรินาอย่างนี้เลยเหรอ
หรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะ เข้ามาได้ยังไง
เออเธอบอกเธอเห็นอย่างนี้ตกใจนะลืมล็อกประตูหรือเปล่า
คุณเอ๋เออตกใจตกใจก็เลยรีบพาลูกเนี่ยออกจากบ้านไป
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็โทรศัพท์บอกพี่ชัยพี่ชัยมาช่วย
ค่ะทีนี้ถามสาเหตุเอ้าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงบุกเข้ามาในบ้าน
นะคะ เธอเขียนบอกบรรดาคนที่เข้ามาแสดงความห่วงใยค่ะ สิ
บอกว่ามาบอกรักค่ะ น่ากลัวมากค่ะน่าจะเป็นพวกโรคจิตแน่เลย อุ้ย
ชอบเสียงคุณมากเลยตอนที่คุณอ่าน บอกรักค่ะเสียงคล้ายมากเลย ได้
มาบอกรัก แต่ว่าอันนี้น่ากลัวจริงๆคือก็ต้องก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
คุณปรินาอยู่บ้านเป็นผู้หญิงคนเดียวใช่ไหม
ก็ต้องระมัดระวังตัวเองจริงนะคะอาจจะต้องมีแบบมีใครมาอยู่ด้วย
หรือว่ามีการป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดต่าง
อย่าลืมนะคะล็อกประตูบ้านทุกอย่างล็อกให้ดีนะตรงหน้าต่างด้วยนะคะ